คุณผู้ชมครับตำรวจจับคนร้ายแก๊งปล้นทรัพย์คุณตาคุณยายที่นครศรีธรรมราชจำได้ไหมฮะ
ที่เข้ามาปั๊บแล้วก็มุ่งตรงแล้วไปเข็นเซฟออกมาจำได้ไหม

แล้วที่เราสงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมเปิดประตูงัดประตูเสร็จมุ่งไปที่ห้องนั้นเลย
คุณผู้ชมครับหนึ่งในคนร้ายคือหลานนะคือหลานที่ชี้บอกว่าเนี่ยทรัพย์สินอยู่ตรงนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมจากเหตุนะครับกลุ่มชายชะกันหกคนขับรถกระบะสีขาวกับอาวุธครบมือ
ปล้นนะครับในบ้านที่ตะบนบ้านรามอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
ภาพจากกล้องวงจรปิดในหลายมุมบันทึกภาพกลุ่มชายชะกันเอาไว้ได้
ชัดเจนเลยคนร้ายเข็นเซฟไปหลังจากงัดประตูเสร็จนะครับ
ข้างในมีเงินสดมีทรัพย์สินจำนวนมากแล้วก็มีทองคำน้ำหนักยี่สิบหกบาท
หนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นมาสามเดือนแล้วนะครับตำรวจรวบรวมพยาน
หลักฐานขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเจ็ดคนซึ่งคนที่เจ็ดเป็นข้าราชการอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฮะ อืม
ซึ่งหลานของเจ้าของบ้านนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นคนชี้เป้าไม่น่าเชื่อเป็นคนชี้เป้า
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มแก๊งคนร้ายได้สี่คนครับหนีอีกสามแล้วก็หลานชายเจ้าของบ้านด้วยนะฮะ
ยึดทรัพย์กลับมาได้บางส่วน นะครับแล้วก็ตามไปยึดตู้เซฟรุ่นเก่าที่กลุ่มคนร้ายเนี่ยเอาไปฝังดินนะครับในหนองน้ำ
สวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ตะบนควนพังอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าทรัพย์สินยังครบอยู่หรือเปล่า
นอกจากนี้ยังยึดปืนได้สามกระบอกโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
นางปรานีคงศรีชายเจ้าของบ้านยอมรับว่าหลานชายรู้ว่ามีทรัพย์สิน
โดยเธออยากจะได้ทรัพย์สินคืนเพราะเก็บมาทั้งชีวิตครับ

นี่แหละฮะครอบครัวแม่ก็ไม่สบายใจนะครับ
คือผู้ต้องหาเนี่ยสามคนที่เหลือเนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวมีใครบ้าง
มีปัญญาละพันคำ ธวัชชัยแสงสุโธแล้วก็ธวัชชัยสงเกิดทอง
นี่แหละครับที่เป็นหลานเจ้าของบ้าน คาดว่าจะจับตัวได้เร็วๆนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ว่ารู้ช่องทางเลยนะคะเข้าไปก็มุ่งตรงไปที่ซ่อนตู้เซฟเลย ฮะ